ในวงการบันเทิงยังคงพร้อมใจกัน
แสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
นำรถจักรยานยนต์ส่วนตัวมารับส่งประชาชน

ในบริเวณพระบรมหาราชวัง
ติดตามได้จากคุณเชอรี่รัตนภัยทูลค่ะ
แม้ว่าในเวลานี้ประชาชนยังคงโศกเศร้า

เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย

เราก็ได้เห็นถึงความจงรักภักดีของคนในชาติ

ในการหยิบยื่นช่วยเหลือน้ำใจไมตรีให้ต่อกัน

อย่างบรรดาคนบันเทิงก็เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ำคืนนี้เราได้พบเจอกับ
พระเอกชื่อดังอย่างอาร์ตพระสุทธิ์
ผู้ที่มีใจรักในการขับใบเกอร์เป็นชีวิตจิตใจ
ในวันนี้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นวิถีใบเกอร์แบบจิตอาสา
ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จากไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้เป็นไงมาเป็นดาราจิตอาสาช่วยเหลืออะไรบ้างเนี่ย

ถ้าหันหน้าเข้าโรงแรมอยู่ขวามือครับมาได้ครับมี

พวกของเราเนี่ยใช้ชื่อว่าอะไรเห็นมากันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มใหญ่เลย
จะเป็นนะครับมารินไลท์จะเป็นตาข้างหลัง
เป็นโครงการที่เราผมเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา

ปีที่แล้วสองปีที่แล้วทำให้วัดพระบาทน้ำผู้
ปีหน้าคาดว่านะครับใครที่ตามโครงการเมอริต

ซื้อวิวแชร์ให้คนพิการ
และในค่ำคืนนี้เนี่ยเราได้เปลี่ยนเป็นวิถีไบเกอร์
เป็นคืนแรกเลยหรือเปล่าหรือว่าก่อนหน้านี้ได้มามาแล้ว

เป็นอันนี้ดีกว่าอันนี้คล่องตัวแล้วก็ไปไหนซอกแซกได้เร็วดีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วหลักคำคำสอนของพ่อที่พี่อาร์ตนำไปใช้บ่อยในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ชีวิตพอเพียงครับ ไม่ได้ไม่ได้ไฮโซฟุ่มเฟือยซะ
แล้วก็ไม่ได้ประหยัดจนแบบไม่มีความสุข
ขี่มอไซค์ร้อนไหมร้อนเหงื่อออกเต็ม
แต่เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำเราอยากซื้อมอเตอร์ไซค์แพงไหมแพง
แต่เรามีความสุขที่จะทำเราทำ
และนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือดาราจิตอาสาของเราในค่ำคืนนี้
เดี๋ยวย้ำกันอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะซ้อนท้ายรถพี่อาร์ตนะคะ
มาเจอพี่อาร์ตได้บริเวณตรงนี้เลยใช่ไหมคะกี่โมงดีพี่อาร์ต
ผมจะมาประมาณหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงถ้าไม่มีงานนะครับก็จะถึงอยู่ประมาณห้าทุ่ม
ประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนแต่ถ้ามีงานก็อาจจะเร็วกว่านั้นหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาราจิตอาสานะคะที่คุณผู้ชมสามารถมาใช้บริการได้นะคะ
เขาเป็นพระเอกในจอแล้วก็ในชีวิตจริงด้วยสำหรับอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะ
เดี๋ยวค่ำคืนนี้ดิฉันขอติดรถไปด้วยได้ไหมไปไปแถวไหนได้บ้างคะ
ได้หมดเลยครับปิ่นเก้าเสาชิงช้าประคองตลาด
งั้นขอไปใกล้บริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วกันนะคะ
งั้นขอซ้อนท้ายก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมตามมาเลยนะคะ
คะ